ไปพิษณุโลกกันหน่อยครับ อันนี้เป็นเรื่องเศร้าเหมือนกัน
ชายหญิงคู่นี้เป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันค่ะปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาก็ปีนออกไปที่นอกระเบียงฝ่ายชายก็พยายามจะปีนตามออกไปเพื่อไปง้อ
พลัดตกระเบียงถึงแก่ความตายฮะ ฝ่ายชายครับ ฝ่ายชายเหรอคะ โอ้
ฝ่ายหญิงเองก็ช็อกมากและที่ช็อกที่สุด ครอบครัวของผู้ตายฮะ

ครอบครัวเนี่ยคือเสียใจมากนะครับ จุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้กลางดึกไปดูวินาทีที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคน
ต่างก็เสียใจไม่ต่างกัน

พูดเสีย
ได้ยินเสียงตะแกรงมันร่วง แล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊บ

ผู้หญิงคนนี้คือเป็นแฟนสาวของผู้ตายครับ
ใช่ครับที่ก่อนหน้านั้นมีการงอนง้อกันอยู่

เจ้าหน้าที่เองก็ต้องคอยห้ามแล้วก็มีเพื่อนมาคอยปลอบใจ
ช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้ประมาณสักตีสามครับ
จุดเกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกในตัวเมืองนะครับ
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกแล้วก็พิสูจน์หลักฐาน
รวมถึงแพทย์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบ
ผู้ตายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัย แห่งหนึ่งในพื้นที่นะครับ
แล้วก็สภาพศพตอนที่ไปเจอก็คือนอนคว่ำหน้าอยู่
แล้วก็บนพื้นก็จะมีเลือดของผู้ตายอาบพื้น
แฟนของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปดื่มสังสรรค์
ด้วยกันทั้งฝ่ายหญิงและผู้ชาย ไปกินที่ร้านอาหาร
ตัวเมืองพิศนุโลกแล้วก็พากันกลับมาที่พัก
ระหว่างทางทะเลาะกันสองคนนี้พักอยู่ที่ห้องพัก
ชั้นหกครับของคอนโดดังกล่าว ปรากฏว่าทะเลาะกัน
อยู่ไงช่วงจังหวะที่ฝ่ายชายบอกว่าเฮ้ยลืมของอะ
เดี๋ยวขอลงไปเอาของในรถก่อนนะ จังหวะนั้นเนี่ย ค่ะ
ผู้หญิงก็รู้สึกน้อยใจ ปีนระเบียงจากห้องพัก อืม
ชั้นหกลงมาที่ห้องพักชั้นห้าซึ่งเป็นห้องพักของใคร
ก็ไม่รู้ด้วย ไม่ได้รู้จักกับเจ้าของห้องพัก ค่ะ
ชั้นห้าด้วยนะครับแค่รู้สึกน้อยใจฝ่ายหญิง
ก็เลยปีนลงมา ทีนี้พอน้องผู้ชายเนี่ยเอาของในรถ
เสร็จปั๊บกลับขึ้นมาอ้าวเฮ้ยแฟนไปไหนอะคือกว่าจะ
เข้าห้องได้เนี่ยก็เห็นว่าห้องล็อกด้วยนะเพราะ
เปิดห้องได้เข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย อ้าวลงไปอยู่
ชั้นห้าได้ยังไงเขาก็เลยพยายามจะปีนตาม

ปรากฏว่าพลาดตกครับ แล้วจังหวะนี้ภาพวงจร
ปิดซึ่งรปภเขาเห็นนะ แสดงความเสียใจด้วย โอ้ย
ครับรปภเนี่ยเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนที่ว่าทั้ง
คู่เนี่ยกลับมาที่พักแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียง ค่ะ
ทะเลาะกันด้วยแล้วดูวงจรปิดเพราะเขาบอก

ว่าเสียงดังแล้วมันรบกวนห้องข้างผู้ตาย
ตอนนั้นลงมาเพื่อจะมาเอาของใช่ไหมฮะมาเจอ
รปภแล้วบอกว่าผมขอโทษนะครับเมื่อกี้เสียงดังไปหน่อย
หลังจากนั้นพอกลับขึ้นไปรปภบอกว่าก็เห็น
พยายามที่จะเปิดห้องจนเขาเข้าไปในห้องได้แล้ว
ปรากฏว่าภาพอีกทีก็คืออ้าวมีคนตกจากระเบียง
แล้วก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ ตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือพบพิรุธแต่อย่างใด
ก็คาดว่าน่าจะพลัดตกลงมาจากที่สูงแล้วครับแล้วก็เสียชีวิต
ตอนนี้ก็ติดต่อประสานครอบครัวเพื่อจะให้รับร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป